บอกเลยเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องมีสติอย่ามัวแต่ก้มมองโทรศัพท์มือถือ
เหมือนเคสของพี่รายเดอร์ท่านนี้ก้มมองมือถือดูเส้นทางอยู่ดี
โอ้โหพุ่งข้ามเลนไปชนรถเก๋งติดตามเรื่องนี้ในช่วงตลอดพาเป็ด
เป็นอย่างนั้นซะละ ชัดเจนเลยอะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้นะฮะ
ขณะพี่รายเดอร์กำลังขี่จักรยานยนต์ไปรับออเดอร์ลูกค้านะ
จังหวะนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่ก้มดูโทรศัพท์เพื่อดูเส้นทางอะคุณ
แต่ไม่ทันระวังใช่รถเนี่ยมันข้ามเลนไปไปชนรถเก๋งที่เป็นเลนสวนมาค่ะ
แล้วรายเดอร์พี่เขากระเด็นตกลงพื้นได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ อืม
เหตุเกิดช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาบนถนนสุริเดชบำรุงบริเวณกลางสี่แยกประตูสาเกตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
จุดเกิดเหตุพบรถเก๋งเนี่ยนะคะคันนี้นะคะหมายเลขทะเบียนกไก่ททเจ็ดสี่สี่ร้อยเอ็ด
มีรอยเฉียวชนบริเวณกันชนฝากระโปรงหน้ายุบเสียหายใกล้กันนี่เลยค่ะรถจักรยานยนต์นี่นะคะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่พพานเจ็ดสามห้าแปดร้อยเอ็ดล้มอยู่ในช่องของรถเก๋ง
ด้านหน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็บุบอยู่นะคะเสียหายอยู่นะคะส่วนคนเจ็บเป็นหญิงนะคะ
เป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอาชีพก็คือเป็นรายเดอร์นี่แหละค่ะ
บาดเจ็บบริเวณขาขวากระดูกผิดรูปเลยศีรษะ มีแผลแตกนะคะ
อาสาสมัครกู้ภัยให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็เก็บหลักฐานนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เชิญตัวคู่กรณีนะ
สอบปากคำเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีการคุยกัน
แล้วก็ดำเนินตามกฎหมายต่อไป
ต้องระมัดระวังนะเรื่องการขับขี่ย้อนสอน
อันนี้น่าจะเป็นการย้อนสอนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีเกาะกลางที่มันแบ่ง
เพราะฉะนั้นพอรถมันเป็นเลนสวนอย่างนี้มันอาจจะมีแบบจังหวะแล้วก็เป๋ออกได้